ตลอดตลาดมาแล้วจ้าเรื่องของโชคลาภว่ากันไป
มาดูเรื่องของราคาที่มันปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลากันหน่อยดีกว่า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้เลยนะคะ
หมูเนื้อแดงนะคะขึ้นมาแล้วอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ

เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองค่ะ มาดูกันที่ราคาอาหารทะเลกันหน่อยยังคงที่อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลากระพงขาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยก็๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
กล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
หอยแคลงก็ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาสินค้าก็มีการปรับขึ้นเล็กน้อยสำหรับราคาของเนื้อหมูนะคะ